ที่จังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชมก็คนงานนะครับทำงานรับจ้าง
หันหลังแค่ยี่สิบวินาทีมอเตอร์ไซค์หายคุณผู้ชมว่าหายเพราะอะไร
ตะบนหมูม่นเนี่ยอำเภอเมืองอุดรธานีครับ
คนร้ายนะครับผู้ชายสวมเสื้อสีขาวเดินผ่านไปรอบนึงนะครับ
เดินกลับมามองซ้ายมองขวานะครับ
พอเห็นไม่มีใครแล้วเอารถไปเลยครับคุณผู้ชม
ทำไมอะพี่ไม่น่าเสียบกุญแจทิ้งไว้เลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
นายอภิวัชชาเครืออายุสามสิบสี่ปีผู้เสียหายเล่าบอกว่า
เขาเนี่ยรู้จักกับเจ้าของบ้านวันหยุดนะครับพอดีพอดีนะครับ
มารับจ๊อปทำความสะอาดบ้านนะครับแต่เผลอพี่ไม่เผลอสิครับ
มอเตอร์ไซค์เสียบกุญแจทิ้งเอาไว้หน้าบ้านนะครับไม่คิดว่าพี่ต้องคิดฮะ
ไม่คิดว่าคนร้ายจะมาขโมยครับเพราะตัวเองทำงานอยู่ไม่ไกล
จังหวะทำงานเสร็จครับหันหลังไปดูระดับน้ำที่แท้งน้ำข้างบ้าน
ไม่ถึงยี่สิบวิแล้วเป็นยังไงครับพี่
ผมคิดว่าเป็นคนจรมากกว่าครับไม่ใช่คนพื้นที่แถวนี้ครับ
เพราะจากผมที่ผมไปสืบถามทางที่มา คนที่เห็นว่า มันเดินมาครับ
โจรคนนั้นเดินมาเดินมาเรื่อยแล้วเดินผ่านมาแล้วมองมาเห็นกุญแจรถพอดี
แล้วเดินกลับมาขโมยใครที่มีจักรยานยนต์นะครับ
ที่เสียบกุญแจไว้เหมือนเคสเหมือนผมเนี่ยผมก็อยากฝากไว้ว่าอย่าสับเพร่าครับ
อันนี้ใช่ครับนี่มันเป็นความสะเพร่าของผมเอง
ผมก็เข้าใจครับ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนั้น
คิดว่ามันจะเร็วขนาดนั้นครับ และคนก็อยู่ตรงนี้ด้วยครับ
แสดงว่าห่างกันไม่ถึงสิบห้าเมตร ครับ ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเวลาก็ประมาณยี่สิบวิประมาณเนี้ย ยี่สิบวิ
ครับ ใช่ครับยี่สิบวิก็หายได้ ยี่สิบวิก็หายได้
หันหลัง โอ้เสียดายแทนพี่นะครับ ใช่ค่ะคือเห็นยิ้มยิ้มแบบนี้นี่ทุกข์นะคะ
ของหายก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านประมาทไม่ได้จริงค่ะ
เพราะเสียบกุญแจไว้นี่ขับไปได้เลยเนียนนะคะ